กพงศ์นั่นเองค่ะเรียกเฟิร์สไม่ได้ตอนนี้ต้องเรียกป่าเฟิร์สนะคะเพราะว่าเขาลูกหนึ่งแล้วนะจ๊ะแล้วตอนนี้คือติดลูกมากลูกน่ารักมากเลยนะคะ นี่เจ็ดเดือนแล้วนะคะลูกของเขานะคะเจ้าตัวก็ขออัปเดตพัฒนาการลูกชายหน่อยชื่อว่าน้องพามนะคะน่ารักมากเลยตอนนี้แข็งแรงมาก เฟิร์สอะแต่ง
น่ารักสดใสตามวัยเลยค่ะเฟิร์สเองบอกว่ารับบทหนักเหมือนกันนะในการเป็นคุณพ่อมือใหม่นะคะแล้ว ก็เมาส์ขำๆด้วยว่าเอาจริงๆเนี่ยอยากให้ ค่ะ
ลูกกลับไปนอนเฉยมากๆเลยเพราะว่าเอาเด็กมัน alert อะเนาะตื่นตลอดเวลาแล้วก็ตอนนี้น้องเนี่ยเริ่มคลานไวแล้วด้วยไล่จับไม่ทัน
ค่ะน้องพามเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะสนแต่ก็เลี้ยงง่ายนะคะ
ก็ชอบไปเที่ยวนอกบ้านนะคะแล้วก็เฟิร์สบอกเลยว่าหลงลูกมากเลย
เวลาติดงานอะไรข้างนอกนะใจเนี่ยอยากจะกลับแต่บ้าน
เพราะว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยอยากจะไปเจอลูกนั่นเองนะคะ
ส่วนเบบีคนที่สองมีแพลนบ้างหรือเปล่า

ทำหน้าด้วยอืม
เห็นด้วยว่าคนเดียวคนเดียวดีกว่า
ไม่ได้ห่วงไม่ได้ประคบประงมมากอะไรอย่างนี้ผม
ผมคิดว่า เดี๋ยวโลกที่เขาโตมาต้องออกไปเจออะไร
ผมว่ามันน่าจะโหดร้ายมากกว่านะ
ให้เขาฝึกอะไรไว้ตั้งแต่เด็กเลยมันก็น่าจะดีครับ
ก็เลี้ยงคล้ายอย่างที่เราเคยเติบโตมาอะไรอย่างนี้ครับผม
มีคนเดียวก็ดีนะคะจะได้ใช้เวลาเต็มที่กับลูกไปเลย ค่ะ